ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกมาดูความแข็งแรงของสะพานมอนด้วยนะครับ
พร้อมประกาศพื้นที่ภัยพิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางลงพื้นที่อำเภอสังขระบุรี
เพื่อแก้ไขสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่
แล้วก็ได้เดินทางเข้าดูสภาพน้ำท่วมบริเวณสะพานรันตี
หลวงพ่ออุตมะหรือว่าสะพานมอนนะครับ
ที่มีปริมาณขยะและก็กอสวะขนาดใหญ่ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
ปริมาณน่าจะเกือบยี่สิบตันที่ลอยตามกระแสน้ำมา

ชาวบ้านหวั่นจะเกิดปัญหาต่อความมั่นคงแข็งแรงของสะพาน

แต่ก่อนเกิดขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นะนะครับที่สะพานซุดพังเสียหาย
เพราะว่าพวกของเศษสวะเศษไม้ทรงเศษท่อนไม้มันมาพังนะครับ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
สั่งการให้หน่วยงานต่างระดมกำลัง
แล้วก็เรือหางยาวช่วยกันขนย้ายขยะ
เพื่อเปิดทางน้ำมิให้กระทบต่อต่อหม้อของสะพานนะครับ

จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ในพื้นที่ตำบลหนองลูแล้วก็ตำบลไลโว่อำเภอสังขระบุรี
ซึ่งทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินและก็พื้นที่ทางการเกษตรของประชาชน
ได้รับความเสียหายก็ต้องประกาศเป็นพื้นที่ดังกล่าวนั้น
เป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
เรื่องต้นมีประชาชนได้รับความเสียหาย สี่ร้อย ครัวเรือนนะครับ
พื้นที่และทรัพย์สินทางการเกษตร สามร้อย ไร่
แล้วก็มีถนนเสียหายสองสาย
ส่วนทางด้านในอำเภอสังขระบุรีในอำเภอปากร

ได้สั่งให้ประชาสัมพันธ์ได้สั่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว
งดท่องเที่ยวบนสะพานมอนเป็นการชั่วคราว
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่นำเชือกไปขึง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมทั้งขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะครับ
งดกิจกรรมท่องเที่ยวทางน้ำทุกประเภท
เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุและความสูญเสีย
เนื่องจากช่วงนี้กระแสน้ำค่อนข้างแรงครับ

นายสุรพลเทียนสูตรก็เข้าตรวจสอบเครื่องสูบน้ำทั้งหมด
ติดตั้งในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับ

หากเกิดน้ำมาเพิ่มทางทิศตะวันตก
ก็จะสูบออกเพื่อป้องกันการท่วมในเขตเศรษฐกิจเมืองน่าน
อกจากนี้น้ำสาขาของแม่น้ำน่าน
จากอำเภอทุ่งช้างเชียงกลางอำเภอปัว
และท่าวังผาไหลลงแม่น้ำน่าน
ทำให้ระดับแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเทศบาลเมืองน่านได้เตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มที่แล้วนะครับ